ดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะโอ้สว่างแล้วเล่าได้
เจ็ดโมงยี่สิบสามนาทีนะคะคนขับรถรถบรรทุกบอกว่า
ขับรถอยู่ดีปรากฏว่าเจอสิ่งนี้มันคืออะไรล่ะคะดูค่ะ
อะไรอะ พี่ช่างภาพในสตูบอกว่านก

แล้วพี่บุ๊คกับพี่เบิร์ตว่ามัน พลังงานบางอย่างบ้างแหละ
พี่ว่ามันคืออะไรคะ มันมืดตึ๊บแบบเนี้ย
บางคนบอกเหมือนเด็กผู้หญิงผมยาวใส่กระโปรง

หนุ่มคนขับรถบรรทุกนี่ค่ะ
มากับเพื่อนอีกคน บนถนนอำเภอบ้านสร้างครับ
จังหวัดนครนายก จู่ๆมีเงาปริศนาคล้ายกับ
พุ่งตัดหน้ารถนี่ จังหวะที่เพิ่งพุ่งออกมาเนี่ยเหมือนมีขาไงเหมือนใส่ กระโปรงไงคุณ ใช่ นะคะเขาก็เลยเบรกทันที จนเพื่อนที่นั่งมาด้วยหัวทิ่ม ส่วนตัวคนขับรถครับ
เขาบอกว่าไม่คิดว่าน่าจะเป็นคนน่าจะเป็นหมาตัวใหญ่มากกว่า
แต่แปลกแปลกตรงไหนครับ
พอเห็นเงาแบบนี้จอดรถเลยค่ะ
จอดรถลงไปดูกลับไม่เจออะไรเลย
ด้วยความสงสัยว่าสิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรกันแน่
ก็เลยนำคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถไปโพสต์
พร้อมกับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วถามความเห็นจากชาวเน็ตค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นน่ะ ตัวมันใหญ่กว่านก หลายเท่าครับ
คลิปที่คุณเห็นฟิล์มรถมันดำครับ
มันก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะครับ
ตัวใหญ่มากครับ หางตาผมเห็นเป็นหมา

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ออกมาดูมาฉายไฟดูนะครับ
เขาก็ตะโกนสวนผมมาว่าไอ้หนูเบรกอะไร
ผมก็เลยบอกว่า ผมเบรกหมานะครับ
เขาก็เลยตะโกนกลับมาบอกว่าเบรกหมาหรือว่าคนตัดหน้านะครับ
ผมก็เลยขนลุกทันที

ตัวเขาตอนที่เห็นเมื่อกี้เขารีบเปิดหน้าต่างดูเลยนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าโอ้กระทืบเบรกจนเพื่อนหัวทิ่มนะ
นี่ถ้าจังหวะเมื่อกี้ฟรีสภาพไว้อีกนิดนึงเมื่อกี้

มุมหนึ่งเนี่ยเหมือนเพนกวินกับอีกมุมหนึ่งเหมือนเด็กใส่กระโปรง

แต่ว่าถ้าอีกนิดนึงเดี๋ยวมาอีกภาพหนึ่งครับ

อันนี้พี่บอกว่าเหมือนคนใส่กระโปรงเด็กใส่กระโปรงใช่ไหมครับ

คนที่เขาใช้รถใช้ถนนเส้นนี้
เขาบอกว่าเขาก็เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันแบบนี้นะคะ
ส่วนเจ้าของคลิปที่เอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่า